เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร เมื่อวานนี้โอ้ยลุ้นกันมือหงิกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าถูกหรือเปล่า แต่ออกตัวก่อนนะจ๊ะว่าโดนกินค่ะไม่ต้องโทรมานะคะ เป็นวันหวยออก
หลายคนถามว่าพลอยถูกไหมขวัญถูกไหมถูกค่ะถูกกินนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าดารานักแสดงหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิงบ้านเราดวงเนี่ยเฮงเฮงซะเหลือเกิน
อย่างคนแรกเนี่ยจุดพลุมาแทบทุกงวดเลย

แฮปปี้มากี่สิบงวดแล้วคะคุณผู้ชมค่ะ
สุดเมื่อวานนี้รับไปอีกแน่นๆรางวัลเลขท้ายสามตัวสิบห้าใบเอา คูณเข้าไป อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทอะค่ะ เยอะ มากครึ่งแสนนะคุณ นะ ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มคนดนตรีสองพาราดอกเองก็ถูกเลขเดียวกันนะ โอ้โ ฮ เออ นะ คะ อยากได้ บ้าง จัง
รางวัลเดียวกันเลยแต่เขาซื้อน้อยไปหน่อยซื้อหกใบก็เลยถูกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทจ้า
อีกคนนึงก็ขาประจำถูกบ่อยมากเวอร์พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยถึงกับหลายๆคนเนี่ยไปขอเลข
ยินดีกับคนบันเทิงที่ดวงเฮงในงวดนี้กันด้วยนะคะ
แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชมของแบบนี้แล้วแต่โชคดวงใครดวงมัน
ลุ้นแต่พอหอมปากหอมคอเสี่ยงโชคพอสนุกไม่ให้เดือดร้อนตัวเอง
เด็ดขาดเลยอันนี้ขอย้ำนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อเยอะซื้อมากจนเกินไป
แล้วไปติดหนี้ติดสินเนี่ยความเดือดร้อนจะตามมาทีหลังนะคะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยในเรื่องของเลขเด็ดเลขโดน
โดยเฉพาะเลขแม่พึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหแม่นมากแม่นเวอร์